ว่าที่จังหวัดชนบุรีงานนี้ก็ทำเอาใจหายใจคว่ำตกใจวิ่งกันจ้าละวันเหมือนกัน
เพราะตัวอะไรล่ะคะถ้าไม่ใช่ตัวนี้

หรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยเพราะว่า
เป็นตัวเงินตัวทองแชมป์วิ่งร้อยเมตร

พลังเยอะมากจะปีนขึ้นกำแพงอยู่แล้ว

นั่นสิตัวไม่ใช่เล็กนะแต่วิ่งไวเหลือเกิน

แล้วแบบข้ามฝากข้ามฝั่งจากอาคารนู้นจากบ้านนี้มุดไป
สุดท้ายไปอยู่ที่รถเก๋ง
ไปอยู่ที่รถเก่งคันหนึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ไปเรื่อยแล้วกัน
เพราะว่าบริเวณตรงนี้คืออาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
พื้นที่หมู่หกตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แอบแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเจอตัวเงินตัวทองตัวตั้งสองเมตรครึ่ง
วิ่งมาแถวนี้สุดท้ายมันมาพึ่งใบบุญ

ที่สุดพี่กู้ภัยก็ปล่อยกระโปรงหน้ารถ

เนี่ยก็ต้องค่อยเปิดค่อยแง้มดูนะคะ คุณชิสาลองนึกภาพเป็นคุณคุณกล้า
เปิดออกมาไหมคุณเห็นหางมันมุดม้วนเข้าไป
ไม่เปิดมามันจ้าเอ๋ใส่นี่ทำไงถูกไหมโอ้แต่ก็เอาล่ะพี่
เขาก็ต้องใจดีสู้เสือทำใจแข็งเอาไว้
ทั้งกลัวทั้งตกใจแต่ก็ต้องสู้กับมัน
ใช้เวลาสี่สิบนาที จับไม่ได้สักที
งานนี้เจ้าหน้าที่ต้องร้องขอกันแบบนี้เลยค่ะ
ต้องคุยแล้วต้องเจรจา

ใช่ค่ะคุณออกมาเถอะไม่ทำอะไรหรอก

ชังไหมแล้วก็ไม่รู้อะเนี่ยเห็นไหม

ไม่รู้อยากจะขับรถคันนี้ไปไหนหรืออยากจะบอกอะไรกับเรา มันดื้อ โอ้โห มันขัดขืนอะ มันเกรงตัวมันเกรงตัว เป็นไงบ้าง โอ้เหนื่อยปาดเหงื่อกันไป เออท้าย เออ

จับพี่เขาได้แล้วพี่เขาก็ยอมแต่โดยดีนะยังไง
ก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าที่ทำงานกัน หนักมากจริงๆทั้งเป็นนักวิ่งเป็นนักจับด้วย ผมบอกเลยนะตั้งแต่ดูข่าวมาแล้วก็
เล่าข่าวกันมาเรื่องของตัวเงินตัวทองเวลาเจอเนี่ยจับยากแล้วมันหลายหลายลีลาหลายอิริยาบถ บางตัวมันจะนิ่ง ค่ะ
บางตัวมันก็ขึ้นปีนป่ายบางตัวก็วิ่งแบบนี้
โอ้โหเดาใจไม่ยากไม่ถูกสักที

โอ้เจอแบบไหนไม่เอาทั้งนั้นนะคะ
เอาพักก่อนเรื่องของสัตว์ประหลาดต่าง